มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะก่อนเล่าข่าวใส่แว่นก่อนนะคะ

อ้าวคุณผู้ชมบุภเพสันนิวาสสองไงหนังอะ
วันก่อนไอซ์พาริสไม่ต้องตลกดิฉันนะคะ
ถือแผงลอตเตอรี่เนี่ยขอจิ้มเลขเลยนะ

อย่างนี้ไอซ์พาริสเนี่ยเขามาโปรโมทหนังคุณผู้ชมนะคะ
ก็เนี่ยคือเนี่ยดิฉันลำรอเลยนะคะ
เขาเอาแว่นมาฝากค่ะนะคะแล้วเขาก็เตรียมมาโปรโมทหนังเนี่ยค่ะ
เตรียมฉายนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะมีจดหมายเหตุด้วยนะคะ
แล้วก็มีแว่นตากันแดดค่ะใส่ปุ๊บโป๊บปั๊บนี่แหละค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มไอซ์เนี่ยรับบทเป็นพ่อค้าออนไลน์ค่ะ
ย้อนยุคไปป่วนสมัยกรุงรัตนโกศิลป์ค่ะ
จนได้เจอกับโป๊ปเบลล่านี่ยิงปั๊บย้อนยุคเลยนะคุณผู้ชม
ลายเป็นว่ายุคโบราณแต่มีแว่นกันแดดใส่
แบบนั้นนะคุณผู้ชมนะคะซึ่งน้องไอซ์ก็ได้เล่าถึงความน่ารักของพี่โป๊เบลล่าค่ะ
บอกว่าไม่ใช่เบาเลยนะคะเอาจริงเห็นแบบนี้นะคะนิ่งนุ่ม
แต่ในกองป่วนจนปวดหัวเลยล่ะค่ะ อาจจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
พี่โป๊ปเป็นคนขี้แกล้งครับผมเป็นคนขี้แกล้งมากเขาขี้หมั่นเขี้ยวมั้งฮะ

เออเป็นคนแบบแบบมันช่วงช่วงที่เขาถ่ายตอนตอนเราไปออกกองด้วยกัน

คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเข้าอารมณ์ได้เร็วไงฮะ
เขาแบบเขาแบบไม่ต้องไม่ต้องการอะไรมาก
แต่ผมอะผมผมไม่ได้
ขอสมาธิแป๊บหนึ่งบทความเครียดความกดดันของเราไปด้วย

เออบอกแล้วไม่เครียดไม่กดดันนะคะอะเดี๋ยวเล่าข่าวต่อเดี๋ยวใส่แว่นก่อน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

นี้คุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะแฟนคลับที่เขาไปเชียร์คุณไอซ์พาริสเนี่ยนะคะ
อันนี้ฉันต้องใส่แว่นอีกต่อไหมเนี่ย พอแล้วเดี๋ยว อ่านให้จบใส่ใส่ไปอ่านให้จบ อย่างนี้คือวันเปิดตัวเนี่ย
พี่ไอซ์ใกล้เลขออกแล้วลอตเตอรี่ออกแล้วบอกเลขหน่อย
ก็เหลียวไปโอ้ยี่สิบแปดกรกฎา

เออไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

I ก็คิดไม่ออกแล้ว I ก็หันไปมันเห็น ยี่สิบแปด กรกฎา

หกห้าอะไรอย่างนี้ เป็นความ เชื่อ ลองล

นี่นะคะ ยี่สิบแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า
จะขำอะไรคุณผู้ชม ตัดเข้าหน้าเหมือนคนขายลอตเตอรี่
เนี่ยแซว

Unlimited นะจ๊ะนี่มีคำว่าบุภเพ กล้องซูมหน่อยกล้อง

เพสันนิวาสนะคะก็เป็นความเชื่อ
ใครดูอยู่ตอนนี้อาจจะเลขสามสองก็ได้นะ
สาม สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้าลอตเตอรี่
หงิกแล้วเนี่ยจดเลขไม่ทันแล้ว